ก็มีอีกคู่หนึ่งนะฮะ
อันนี้ก็เป็นคู่ของทนายความ

แล้วก็ไปยื่นเรื่องมัญญาติ

ซึ่งมาดูแลคดีในส่วนของหมวดจรูน

แถลงข่าวกันของทางสภาธนายความเนี่ย

ใช่ทนายตั้มก็ออกมาชี้แจงตอบโต้ว่า
เขาแต่งกายแบบนี้เพราะว่าเขาทำงานเพื่อประชาชน
เวลาไปสารขึ้นศาลขึ้น

แต่เวลาลงพื้นที่พบชาวบ้านเขาก็แต่งตัวของเขาอย่างนี้

เวลาออกสื่อเขาก็แต่งตัวอย่างนี้

เป็นเสื้อของทางชมรมของเขานะครับ

อุปนายกฝ่ายกิจการพิเศษ
สภาธนายความในพระบรมราชูปธรรมนะครับ
กล่าวถึงกรณีการแต่งตัวไม่เหมาะสมของทนายสิทธ

บอกว่ากรณีกระแสข่าว
ว่าสภาธนายความเตรียมสอบมัญญ

แล้วก็ไม่มีการร้องเรียนเรื่องดังกล่าวอะไรเกิดขึ้นเลย

กายสวมเสื้อยืดไปออกสื่อไปพบลูกความ

นี่เป็นเรื่องที่ตนออกมาพูด
ยืนยันว่าส่วนตัวไม่ได้รู้จักกับทนาย

โดยหลังจากนี้อาจจะมีการเรียกทนายตั้มเข้ามาพูดคุยอีกครั้งหนึ่ง
เหตุที่ออกมาพูดก็เพราะว่ากังวล

ผู้ประกอบวิชาชีพทนายความคนอื่น

ถือเป็นนโยบายของสภาธนายความอยู่แล้ว
มาพอดีแล้วมีประ
มีตั้งหลายท่านที่ทำตัวไม่เรียบ

ศาลก็เคยแจ้งมาทางผม

ไม่เกี่ยว มันเป็นเรื่องทั่วไป
เวลาเกิดเหตุการณ์ไม่เรียบร้อย
ผิดปกติอะไรกับทนายที่ที่ไปศาล

ท่านผู้พิพากษาประจำศาลนั้นก็ทำเรื่องมาถึงสภาทนายความ
ให้เราดูแล ถ้าสมมุติเราพูดถึงศาลเนี่ยนะทนายตั้ม

แบบนี้ ก็แต่งใจสูท ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นเขาใส่สูท หมายถึงอะไรคะอาจารย์
ไปสารอะไรนะ ผม

หรือเปล่านี่ไม่รู้นะผมไม่เคยเห็น
อาจารย์เอางี้ถามเลยด้วยกัน
คือใส่เสื้อยืดกางเกงยีน

ไม่มีกฎหมายห้ามดูตามความเหมาะสม

มัญญาติในการแต่งกายเนี่ยเอา

อะงั้นกลับมาใหม่ทนายตั้ม
ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนออกทีวีได้ไหมคะ?

คือได้ได้แล้วจบหรือได้แล้วมีต่อ

เหมาะไม่เหมาะไหมคะถ้ามันได้แล้วมันจบแค่ได้
ก็มีจารีสประเพณีของทนายเรามานะครับ

ผมขอยกตัวอย่างทนายที่มีชื่อเสียง
หลายท่านอย่างท่านทนายวัญชัย

มีใครเคยใส่เสื้อยืดมาออกสื่อไหมครับ?

นอกจากนั้นคุณผู้ชมความเคลื่อนไหว
ของทนายตั้มทนายสิทธาเนี่ย

ทางสภาธนายความก็มีการ
ออกเอกสารเป็นแถลงมา

ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสภาธนายความ

ดังนั้นทนายตั้ม

สภาธนายความจะไปยื่นเรื่อง
ตอนสิบโมงให้ปลดอุปนายก

ความเคลื่อนไหวเนี่ยเมื่อช่วงสายทนายตั้ม
บอกว่าเรื่องที่ตั้งใจจะไปร้อง
นายกสภาธนายความให้ปลดอุปนายกเนี่ย

แล้วก็ยืนยันแล้วนะคะว่าจะไม่ไปยื่น
หนังสือปลดอุปนายกในวันจันทร์แล้ว
อย่างที่เคยให้ข้อมูลเอาไว้ก่อนหน้านี้
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าถ้าเกิดการกระทำของเขา

จะทำให้สภาธนายความถูกคอรหามากในสายตาประชาชน
ก็ต้องกราบขอโทษไปยังผู้ใหญ่ทุกท่านที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
แล้วทนายตั้มก็ยังโพสต์ไปด้วยบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ผมอาจจะใช้อารมณ์ไปบ้างใจร้อนไปบ้าง
แต่ผมสัญญาว่าจะควบคุมปรับปรุงในส่วนที่เป็นข้อเสีย
แล้วก็พัฒนาในส่วนที่เป็นข้อดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ